ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่แฟนๆหมัดมวยจับตามองกันค่ะก็คือการขึ้นชกรีแมตช์ของศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นกับฮวนฟรานซิสโกเอสตราดานะคะอาจจะยังไม่เกิดขึ้นตามเป็นข่าวก็ได้เพราะว่ายังไม่มีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการค่ะ
จะต้องเปิดศึกรีแมตช์ค่ะกับฮวนฟรานเซสโกเอสตราดาอีกครั้งนะคะและก็จะเป็นการป้องกันแชมป์ไฟต์บังคับโดยจะมีการเจรจาเรื่องวันและเวลารวมถึงสถานที่ให้ลงตัว
ซึ่งเรื่องนี้นะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้โทรไปสัมภาษณ์กับเสี่ยหุยสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์ค่ะบอสใหญ่แห่งนครหลวงโปรโมชั่น
เพราะว่าอยู่ที่การเจรจาระหว่างทั้งสองฝ่าย ซึ่งลึกๆก็เชื่อนะคะว่าเอสตราดาคงไม่อยากชกกับศรีสะเกษ
ส่วนการป้องกันแชมป์ไฟล์ต่อไปคาดว่าจะชัดเจนว่าจะชกกับใครในสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้
หากเสร็จสิ้นก็จะแจ้งให้แฟนมวยทราบโดยทันทีค่ะ
ส่วนประเด็นที่เกี่ยวกับดาโซนนะคะบริษัทผู้ให้บริการสตรีมมิ่งคอนเทนต์กีฬาผ่านระบบ Over the Top สัญชาติอังกฤษที่จะซื้อลิขสิทธิ์ของแหลมศรีสะเกษ
มีการเจรจาจริงค่ะแต่ว่ายังไม่ได้มีการเซ็นสัญญาแต่อย่างใด
ขณะที่เจวินอาคาฮาสนะคะที่เคยหวังว่าจะเปิดศึกล้มแชมป์ข้ามสถาบันกับเจ้าแหลมล่าสุดค่ะ
ซึ่งผู้ท้าชิงเป็นริวอิจิฟูไนนักชกชาวญี่ปุ่นวัย สามสิบสาม ปี รองแชมป์โลกอันดับหนึ่ง
โดยกำหนดการชกจะมีในวันที่ หก เมษายนนี้แต่ยังไม่ได้กำหนดสถานที่ค่ะ